วนให้เธอต้องว้าวุ่นใจ
จะขอเป็นยามเฝ้าหน้าประตูได้ไหม
ร้องไห้วันใด ให้ฉันดูแลใจ
ไมค์คืนด้วยค่ะคุณนักร้อง
ถือว่าเป็นเด็กผู้หญิงวัยเจ็ดขวบที่คำชัดมากนะคุณแม่
ทำเพื่อครอบครัวที่นั่งอยู่ตรงหน้าเลยนะนี่เพลงแรกค่ะเปิดประเดิมแล้วต้องบอกเลยว่าตัวเล็กแต่ว่าใจใหญ่จริงนะคะขอให้โชคดี ครับผมเพลงที่หนึ่งนะครับมูล
หนึ่งหมื่นบาทน้องกุ้งกิ๊งนะครับร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้
เพลงที่หนึ่งนะครับมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
น้องกุ้งกิ๊งนะครับร้อง

ป้าดิก เอ้ยดีใจเลยลูก สู้ๆนะตั้งสตินะลูก ไป หอมหอม

นี่คือพลังงานดีจากครอบครัวนะคะ

สิ่งที่อยากทำคืออยากวิ่งไปหอมคุณแม่

เพราะว่าไม่รู้ว่าทีมงานจะอนุญาตไหม

ไม่รู้จะแสดงออกแบบไหนดีสุดท้าย

ร้องได้แบบนี้รับราคาหนึ่งหมื่นบาท

จากเพลงของคุณตั๊กกะแตนชนระดา

พี่สาวมีน้ำตาเลยด้วยใช่ไหมเมื่อกี้
ใช่ไหมพี่กุ๊กกิ๊กร้องไห้เหรอ?

พริบตาจริงนะครับไม่รู้ที่อื่น

แต่มารายการเราเนี่ยผมว่าหมื่นนึงเนี่ย
อาจจะพอเกือบซื้อตู้แช่

เห็นลูกมายืนบนนี้แล้วรู้สึกไงคุณแม่

ใจพูดอะไรไม่ออกเลยค่ะ

ในการที่เราจะต่อสู้กับความตื่นเต้น

ของทุกคนที่อยู่ในห้องส่งตรงนี้

ทั้งกล้องทั้งโปรดิวเซอร์
ทั้งทุกคนที่อยู่นอกเลนกล้อง

กับเด็กวัยเจ็ดขวบที่เขาต้องควบคุมความรู้สึก
กดดันตรงนี้แล้วเขาทำได้คุณแม่

แต่เฉพาะผู้แข่งขันนะครับ
บางทีศิลปินดัง

มายืนตรงนี้เขายังบอกเลยว่าเขากดดัน

ก็มีไม่ใช่ว่าแต่ผู้แข่งขัน

ตื่นเต้นไหม ไม่
ตอนที่ร้องนึกอะไรอยู่ในใจคะ

ร้องก็ร้องไปตามความรู้สึกเลยใช่ไหม
แล้วกุ้งกิ๊งนึกไหมว่า

แสดงว่าเป็นจิตใจที่พบนิพานแล้วค่ะ

ไม่มีอะไรมาวอกแวกในจิตใจเลยเห็นป่ะ

ก็มีทำนาค่ะ ใช่ค่ะ คุณพ่อ
คุณพ่อเปรี้ยว ทำนา ใช่ค่ะ

เป็นนาปีหรือนาปรัง

ที่ต้องถามเนี่ยเพราะว่าทุกคนเลยค่ะ
ที่มาในรายการของเราที่มีอาชีพเป็น

เป็นอาชีพหลักแท้ในประเทศไทย

ชาวนาทุกคนเป็นหนี้หมดทุกคน
คุณพ่อเองก็ไม่พ้นเช่นกัน

หกเจ็ดหมื่นครับ หกเจ็ดหมื่น หกเจ็ดหมื่นนี่ไม่ไม่เกี่ยวกับหนี้ทางทางด้าน

พอสมควรทีเดียวนะครับก็
อยู่พอสมควรนะ คุณพ่อเคยชวนไปไปทุ่งนาไหมไปไหม ชอบไหม
เวลาไปทุ่งนาเราไปทำอะไรบ้าง ไปเด็ดข้าวดม ไปเด็ดข้าวดมค่ะ
ทำไมเราถึงไปดมข้าวอะ มันหอมเหรอ มันหอมค่ะ
กุ้งกิ้งอยากเป็นชาวนาเหมือนคุณพ่อไหม เหรอ ไม่ ทำไม
เพราะว่ามันเหนื่อย เพราะว่ามันเหนื่อย แล้วอยากเป็นอะไรครับ
อยากเป็นพยาบาล อยากเป็นพยาบาล อยากเป็นพยาบาลก็เหนื่อยนะ
เหนื่อยกว่าชาวนาอีกต้องดูแลคนไข้ ใช่สมมุติป่วยมาโอ๊ย
กุ้งกิ้งโอ้ยเลือดออกเลยเย็บแผลให้หน่อย
มองว่าเย็บเองสิ เย็บเองสินะ ใช่
ก็เรียกว่า ทั้ง ฝ่ายคุณพ่อทั้งฝ่ายคุณแม่ก็ทำงานกันตัวเป็นเกลียว
แต่ก็ยังมีภาระในเรื่องของหนี้สินกันอยู่ แต่ว่าตอนนี้ความหวังของครอบครัว
ก็คือลูกสาวตัวน้อยวัยเจ็ดขวบตรงนี้ค่ะที่ตอนนี้มีทุนแล้วหนึ่งหมื่นบาท
เพราะว่าผ่านเพลงแรกมาแล้วงั้นเราร้องอีกเพลงไหมฮะพร้อมยัง
พร้อมแล้วค่ะ นะฮะเป็นการเพิ่มทุนให้กับตัวเอง
เพิ่มทุนให้กับครอบครัวนะครับก็ผ่านไปแล้วนะครับ
เพลงที่หนึ่งรับไปแล้วนะครับหนึ่งหมื่นบาทตัวช่วยยังไม่ได้ใช้นะครับ
มาถึงเพลงที่สองเพลงนี้เท่าไหร่รู้ไหมครับ สองหมื่น
เพลงนี้ถ้าร้องได้แบบเมื่อกี้นี้ถูกต้องหมดนะกุ้งกิ๊งจะได้สองหมื่นบาท
อินโทรเพลงที่สองมูลค่า สองหมื่น บาทมาเลยครับ
เพลงนี้บอกได้เลยว่า

กุ้งกิ๊งเลยอะตอนที่เพลงเนี้ยเริ่มดังเพราะฉะนั้นพี่เป๊กมั่นใจเลยว่ากุ้งกิ๊งอะ
ไม่รู้จักเพลงนี้แน่แน่ใช่ไหมคะ อ้าว รู้จักเหรอ ไม่ใช่ อ้าว
เพลงนี้ชื่อเพลงอะไรเอ่ย หัวใจทศกัณฐ์
ทำไมน้องถึงรู้จักเพลงนี้ล่ะ หนูเคยซ้อมค่ะ อ๋อเคยซ้อม
เดี๋ยวรู้จักเพลงนี้แล้วรู้จักไหมทศกัณฐ์รู้จักทศกัณฐ์ไหมครับ
รู้ค่ะ ทศกัณฐ์เขาเป็นใครครับ อ๋อ เขามีกี่หน้า ยักษ์
หนึ่ง หนึ่งหน้าสิบหน้าลูก รู้เปล่าว่ายักษ์หมายความว่าอะไร
นี่หมายความว่าอย่างนี้เขายักษ์ตัวเองนะ
ไหนลองบอกแม่สิแม่เขายักตัวเองนะ แม่เขายักตัวเองนะ เนี่ย
เอาล่ะรู้จักแน่นอนเพราะว่าเคยซ้อมแต่ตอนนี้เดี๋ยวอาจจะบอกให้นะ
ถ้ากุ้งกิ๊งต้องการสองหมื่นกุ้งกิ๊งก็บอกว่าสู้
แต่ตอนนี้ถ้าเกิดร้องผิดขึ้นมาหนึ่งหมื่นที่กุ้งกิ๊งมีอยู่
จะถูกหักออกครึ่งหนึ่งเหลือห้าพันแล้วก็จบการแข่งขันนะครับ
ห้ามร้องผิดหยุดก็ได้นะครับไม่อยากแข่งต่ออยากเอาหมื่นเดียวก็ได้
ก็บอกว่าหยุดเอาละครับฟังอินโทรไปแล้วนะครับ
คุณกิ้งเพลงที่สองมูลค่าสองหมื่นบาท
กุ้งกิ๊งครับจะสู้หรือจะหยุดครับ
สู้ค่ะ สู้ครับ
หมายความว่า ต้องการสองหมื่นตอนนี้หนึ่งหมื่น
ไม่เอาแล้วตัวช่วยล่ะครับกุ้งกิ๊ง
หกแผ่นป้ายใช้ได้สามแผ่นป้ายตลอดทั้งการแข่งขัน
ใช้หรือไม่ใช้ครับ

บ
ไม่ใช้ตัวเองก็ต้องทำให้เต็มที่นะ

เพื่อครอบครัวที่ตัวเองยักษ์โอเคป่ะ

เอาอีกแล้วเหรอ ทำไมเราแบบ

แหม มัน

เก่งมาก สู้สู้ รู้ไหมทำไงสู้นะพูดกับ

กุ้งกิ๊งแก้มคุณยายเป็นไงบ้างหอมแก้มคุณยาย

มาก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

รักกันก็ชื่น เมื่อรักคืนก็ช้ำ
แต่เหตุไฉนใจยังไม่จำว่ารักทำ
ให้เจ็บทุกที ปวดมันโดนยาสั่ง
แต่ฉันยังไม่หนี สู้อดสู้ทนรักจนป่านนี้
เรื่องเจ็บหรือดี มีทุกเวลา
อยากมีรักใจเหมือนพระรามสู้ติดตามหานางสีดา
ด้วยรักจริง ยิ่งชีวาพระรามงามหน้า พระรามงามใจ
ที่ฉันจำช้ำมน เจ็บเพราะคนหน้าใส
รูปสุดงามสมสังคมข้างใคร แต่น่าเสียดาย
ใจ ทศกัณฐ์
ร้องได้ให้ล้าน ลูกทุ่งสู้ชีวิต